คุณผู้ชมฮะมาดูกรณีของผู้เสียชีวิตนะฮะ
จากกรณีของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ต้องไปพิสูจน์ก่อน
ว่าท้ายที่สุดแล้วเสียชีวิตจากสาเหตุใดกันแน่
เรื่องนี้พนักงานขายเครื่องสำอางวัย ยี่สิบสาม ปีค่ะที่ไปฉีดวัคซีน
แล้วเมื่อวานนี้เราก็นำเสนอข่าวไปว่า
มีกำหนดจะชาปนกิจช่วงประมาณบ่ายสามโมง

มีเจ้าหน้าที่มาอายัดศพไปขอไปผ่าพิสูจน์
เพื่อทราบสาเหตุการเสียชีวิตก่อนนะคะ
เพราะจริงญาติและคนในครอบครัวจริงก็ต้องการนะ
จะรู้สาเหตุของการเสียชีวิตที่ชัดแจ้งเลย

แต่ทีนี้ก็อยากให้วิญญาณของผู้ตายไปสู่สุขตินะ
ก็เลยทำใจที่จะเผาศพของผู้ตาย
เอาโลงขึ้นไปบนเมนจัดเตรียมดอกไม้จันทร์

ปรากฏว่าทำไปได้สักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่มา
ใช่มาอายัดศพไปเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าไล่เรียง
ไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นแบบคร่าวเร็วให้คุณผู้ชมได้ฟัง
กรณีการเสียชีวิตของนางสาวอมรรัฐแพรเขียวหรือว่าน้องเมย์เนี่ยนะคะ
ฉีดวัคซีนซีโนแวคไปที่โรงพยาบาล
จังหวัดสมุทรสาครยี่สิบเอ็ดเมษานะ

วันรุ่งขึ้น ยี่สิบสอง เมษาเนี่ยไปทำงาน
แล้วบ่ายมีอาการอาเจียนปวดหัวเวียนหัว

ก็ไปโรงพยาบาลในจังหวัดปฐุม
ตอนนั้นยังบอกหมอว่าแพ้คอลลาเจน
ทีนี้ต่อมาค่ะเช้าวันที่ยี่สิบสามวันรุ่งขึ้นก็เสียชีวิตนะคะ
ครอบครัวก็เลยนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดดอนกลางที่อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง
แล้วตอนจะชาปนกิจบ่ายสามโมงครึ่งตอนนั้นเนี่ยนะ
คือญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานก็วางดอกไม้จันทร์หน้าเมนแล้ว
เจ้าหน้าที่มาขออายัดศพไม่ให้เผา
แล้วก็เอาศพของน้องเมย์ขึ้นรถตู้
ไปพิสูจน์อย่างละเอียดที่โรงพยาบาล

เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขโดยนายแพทย์เฉวตสรรนามวาด
รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองควบคุมโรค
และภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินเนี่ยมีคำสั่งออกมาเลย
ให้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยค่ะประสานญาติผู้เสียชีวิต
แล้วญาติก็ยินยอมให้ชนะสูตรอย่างละเอียด
จะรีบนำศพของน้องเมย์กลับมาที่จังหวัดอ่างทองในวันนี้ด้วยนะคะ
คือชันสูตรไปแล้วแล้วนำศพกลับมาในวันนี้
ทีนี้ กรณีการเสียชีวิตของน้องเมย์เนี่ยทางด้านนายแพทย์นเรศฤทธิ์ขัดทศรีมา
แพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครก็ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีทางโทรศัพท์นะคะ
บอกว่าการฉีดซีโนแวคแล้วเสียชีวิตเนี่ยจะต้องรอผลการชนะสูตรออกมาก่อนนะ
ถึงจะรู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่เพราะว่าจากการสอบสวนโรคเบื้องต้นเนี่ย
ทราบว่าน้องเมย์เนี่ยทานยาบางชนิดร่วมด้วยก็คือมีคอลลาเจนด้วยเนี่ยนะคะ
ทีนี้จากการวิเคราะห์สาเหตุเบื้องต้นก็เป็นไปได้ว่าการเสียชีวิต
ไม่น่าจะเป็นผลมาจากการฉีดวัคซีนเพราะฉีดวัคซีนมาแล้วเนี่ย
วันถึงจะเกิดเหตุการณ์ถึงจะเกิดการเสียชีวิต
ถ้าเกิดว่าเกิดจากวัคซีนจริงเนี่ย
คุณหมอบอกว่าจะต้องเห็นผลข้างเคียงภายในครึ่งชั่วโมงแรกหลังจากฉีด
หรือภายในไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
แล้วอย่างหนึ่งคือคนที่ฉีดวัคซีนในช่วงเวลาเดียวกัน
กับคนเสียชีวิตเนี่ยนะไม่ได้มีใครมีอาการข้างเคียงรุนแรงเกิดขึ้น
อาจจะมีบ้างเล็กน้อยรู้สึกหนักรู้สึกหน่วงแขน
มีผื่นแดงแต่ไม่มีใครเป็นอะไรหนัก
ทีนี้คุณผู้ชมคะสถานการณ์การฉีดวัคซีนที่สมุทรสาคร
ถ้าเกิดนับดูตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์จนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะคะ
ยังไม่มีใครได้รับผลกระทบหรือว่าผลข้างเคียงรุนแรงแม้แต่ รายเดียว เออ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายงานของสสจจังหวัดนะฮะ
แต่ถ้าย้อนกลับไปดูที่รักษาราชการแทนผู้มนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพ
ที่มีการอายัดศพของน้องเมย์ไว้เนี่ยก็บอกมาแบบนี้นะครับบอกว่า
จริงแล้วอาการไม่พึงประสงค์อย่างแพ้วัคซีนมักจะเกิดช่วงสั้น
ฉีดวัคซีนไม่นานจึงต้องกำหนดให้สังเกตอาการ สามสิบ นาที
แต่กรณีข้ามวันไปวันสองวันแล้วเราก็ไม่ตัดประเด็นทิ้ง
จะเอามาพิจารณาให้เห็นความเป็นไปได้ว่าเกี่ยวข้องกันหรือไม่
ขอให้ติดตามรอคำตอบต่อไปก็ต้องใช้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์
มาพิสูจน์มาชี้มาอธิบายก็ยังไม่สรุปว่าแพ้วัคซีนหรือไม่นะฮะ
ส่วนศพอาจจะส่งศพคืนวันนี้ให้ประกอบพิธีทางศาสนา
หรืออย่างช้าสุดคือวันพุธหน้านะครับ
ก็จะแจ้งให้ทางญาติได้รับทราบต่อไปนะ
ก็ดีนะจะได้พิสูจน์ชัดออกมานะครับ